ต้อนรับอาจารย์ไพรวัลแสงสุนทรครับ
ตามกันต่อเรื่องของพิสูจน์เหล็กไหล
มีทั้งพระมีทั้งอาจารย์รุษหรือฤษีรุษ

เหตุการณ์ดังกล่าวนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดระยองนะครับแต่
หมอปลาชูมือก่อนเลยหมอปลาบอกพร้อมจะเข้าไปท้าพิสูจน์ทางนี้ก็ชู

ไม่ต้องมายกขึ้นมาอย่างนี้เลยห้ามปรามไว้เรียบร้อย
หมอปลาไม่ต้องมาย้อนไปดูพิธีกรรมอีกที จริงที่ทุกคนรอคอยนะครับเด็ก ยังออกมาอีกก็ได้ยังออกมาเบิ่งกันหลาย หลายครับเดี๋ยว ของจริงนะคะนี่ของจริงนะคะ ของจริงนะคะนี่ สีน้ำเงินค่ะนี่ มาเด้อยังยังอีกก็ได้ ได้ไหน

ให้เป็นให้เป็นการศึกษานะครับ ไม่ได้ เป็นการ อวดการโอ้เด้อ นะครับ ให้ รู้ว่า ในสมัยสมัยนี่ใน ยุคปัจจุบัน เนี่ยมันยังมีคำ ว่าวิชาคมยังมีคำว่า สิ่งลี้ลับ อีหลา ถือไป ไว้สิไปจ้า ถือว่าบุญจ้า กำไรสุด ท้อง อืม
เป็นพิธีกรรมที่คู่หูบัดดี้ร่วมกันทำนะฮะ
ก็คือพระเพชระกับฤษีรุษหรืออาจารย์รุษฮะ
เหตุการณ์นี้คือพิธีเรียกเหล็กไหล

ไม่อยากจะคุยกับนักข่าวเลยกับเหตุการณ์ครั้งนี้

ยินดีที่จะให้ทุกข้อมูลข่าวสาร
ฤษีรุษหรืออาจารย์รุษเนี่ยท่านเป็นร่างของปู่ฤษีพระองค์บัวลพันธะ
ซึ่งเป็นอีกหนึ่งท่านที่ทำพิธีเรียกเหล็กไหลครั้งนี้
ฤษีรุษบอกว่าถุงมงคลที่ได้มาเนี่ยได้จากปู่พญานาค
มีอะไรบ้างนะวัตถุมงคลเมื่อสักครู่นี้
คล้ายลูกแก้วอันนั้นเรียกแก้วสารพัดนึก
มีกริจพญานาคมีกำไรมีพระมาจากไหนอะ
มาจากเพดานถ้ำแล้วหลุดลงมาปึ้มแบบนี้เลย
รวมถึงเหล็กไหลฮะเหล็กไหลก็ร่วงลงมาจากเพดานถ้ำเช่นกัน
คนที่อยู่ในพิธีเขาก็ไปเก็บกันมาไปเก็บไปโกย
เก็บรวบรวมเอาไว้บูชาทั้งสองท่านยืนยัน
ว่าไม่ได้มีการทำเพื่อขายจำหน่ายหรือ

แต่พระเพชระกับอาจารย์รุษเนี่ยทำขึ้นมาเพื่อให้ลูกศิษย์ลูกหา
ได้มีเก็บไว้เป็นพุทธคุณปกปักรักษาตัวเอง
นะฮะไว้แบบนี้จริงฮะเดี๋ยวฟังจากอาจารย์รุตฮะ
ถ้ำนะจะมีสองสองสองอย่างที่อาจารย์ได้ทำอยู่นะ
แต่ไม่ได้ทำเป็นประจำ ก็ทำแบบว่านานอาจารย์จะทำที
ลักษณะนี้ก็จะมีพิธีเปิดบาดานก็จะเกี่ยวกับทางน้ำ
หรือว่าถ้าเข้าถ้ำก็จะเป็นการเชิญเหล็กไหลเพื่อการศึกษามีลูกศิษย์เขาสนใจ
แล้วก็ทำให้ดูจะเป็นแค่เขาซื้อใบสีนะที่อาจารย์นี่จะให้ซื้อใบสีเอง
อย่างอาจารย์จะเชิญให้หลวงพ่อหลวงพ่อต้องซื้อใบสีของเส้นไหว้
หรือว่าอะไรอย่างนี้นี่คือค่าครูของอาจารย์

คืออาจารย์เองคือไม่รับเงินสดเลย ไม่รับเงินไม่รับปัจจัย อ่า
ก็แล้วแต่ถ้าเขาให้ด้วยความเมตตาหรืออะไรเนี่ย
ด้วยความเสน่หานี่เราก็เอาแต่เราจะไม่ได้ระบุ
ระบุว่าเท่านั้นเท่านี้อะไรจะไม่มีระบุ
ตอนท่านเว้นช่วงผมก็นึกท่านจะตอบว่า
ไม่อันนี้จะเอาเข้าสาธารณกุศลอะไรแบบนี้

มันเป็นเรื่องของศรัทธาไงเห็นไหมลูกศิษย์ลูกหาเขาก็มาของเขาเองฮะ
แต่เหตุการณ์ดังกล่าวนี้ชาวเน็ตเขาก็เสียงแตกว่า
มันการแสดงหรือเปล่ามันมายากลหรือเปล่า
หมอปลาอาสาเลยหมอปลามือปราบสัมภเวษีอาสา
บอกงานนี้มันชัดมากชัดแปลว่าอะไรฮะหมอปลาฮะ
มันโกหกมันอวดอุตริชัดเจน
ดังนั้นหมอปลาขออาสาไปก่อนเลยสำนักพุทธ

แต่หมอปลาบอกไม่รอแล้วเดี๋ยว หมอปลาจะไปก่อนเลยครับ
สำนักสงภูระคังจะไปตั้งแต่ตอนไหนกำลังจะไปแล้ว
แม้คนในพื้นที่เนี่ยเขาจะมีการกันท่าหมอปลาก็ตามทีฟังหมอปลา
ที่เขาบอกว่าไม่ให้ไอ้หัวล้านเนี่ยเข้าพื้นที่อะ
ผมอยากจะถามกลับว่าเฮ้ยคุณทำอะไรผิดหรือเปล่า

และพวกเหล็กไหล พวกกิจพญานาคอะไรทั้งหลายน่ะ

มันเป็นกิจหรือเหล็กไหลชุดเดียวกับท่าพระจันทร์หรือเปล่า
ถ้ามันเป็นชุดเดียวกันน่ะ มันไม่ต้องไปทำพิธีให้ใหญ่โตหรอก แค่มาเดินที่ท่าพระจันทร์ ก็ซื้อได้แล้ว หมอปลาเขามีพิธีออกจะศักดิ์สิทธิ์ขนาดนั้นหมอปลาไปเทียบกับท่าพระจันทร์เฉยเลย นะฮะแต่ เออ
ตอนนี้เนี่ยหมอปลาแม้จะไม่ได้รับเชิญแม้จะโดนด่าว่าไอ้หัวล้านไม่ต้องมาแต่หมอปลาอาสาจะไปที่นี่คนแรกเลย ไปแน่นอนฮะ น่าจะมีความร้อนระอุเกิดขึ้นแน่ ค่ะสรุปจะไปใช่ไหมจะเป็นเรื่องไหมนะ อ่าเดี๋ยวรอ